เนี่ยทั้งตื่นตัวเตรียมตัวบางคนอาจจะมี
ตื่นตระหนกเล็กน้อยสำหรับกรณีที่
มีข่าวมานะคะว่าไวรัสซิกาเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ของ
กรุงเทพมหานครแล้วเพราะว่าเจอทั้งผู้ป่วย
เจอทั้งผู้ติดเชื้อเนี่ยยี่สิบเจ็ดคนซึ่งในจำนวนนี้
มีหญิงตั้งคันที่ต้องเฝ้าระวังไปจนถึงระยะการคลอดด้วยนะคะ
เรื่องนี้ทางด้านกรทมออกมายืนยันแล้วว่าโรคสามารถควบคุมได้ค่ะ
นายแพทย์เมธิพจน์ชาตะเมธีกุลผู้อำนวยการกองควบคุมโรคติดต่อสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครบอกว่า
สถานการณ์ผู้ป่วยและผู้ติดเชื้อไวรัสซิกาในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ข้อมูลวันที่ สิบเอ็ด กันยายนเนี่ยนะคะ ตอนนี้มีจำนวนทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คน แบ่งออกเป็น สอง กลุ่มด้วยกัน
กลุ่มแรกคือกลุ่มผู้ติดเชื้อที่ต้องเฝ้าระวังที่เดินทางมาจากจังหวัดที่มีการแพร่ระบาดของโรค ห้า คนด้วยกัน
ซึ่งในจำนวนนี้มีหญิงตั้งคันที่ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดจนกว่าจะคลอดด้วย
เพื่อจะติดตามพัฒนาการของทารกค่ะ
โดยกลุ่มนี้เนี่ยกทมควบคุมโรคได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ส่วนกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มผู้ป่วยและผู้ติดเชื้ออีก ยี่สิบสอง คน
เป็นผู้ป่วยที่มีหญิงตั้งคันอยู่ที่เขตสาธรณ์ได้รับเชื้อมาจากสามีค่ะ
ซึ่งสามีเนี่ยได้รับการตรวจวินิจฉัยโรคจากประเทศสิงคโปร์ว่าป่วยด้วยโรคติดเชื้อไวรัสซิกา
ล่าสุดผู้หญิงคนนี้คลอดลูกแล้วปลอดภัยทั้งแม่และเด็กนะคะ
ส่วนที่เหลือเป็นผู้ติดเชื้ออีก ยี่สิบเอ็ด คนในพื้นที่ระแวกใกล้เคียง
ถ้าไม่เจอผู้ป่วยเพิ่มเติมก็จะถือว่าเป็นพื้นที่ปลอดโรคทันทีค่ะ
ผู้อำนวยการกองควบคุมโรคติดต่อยืนยันแล้วนะคะว่า
แม้ว่าจะเป็นการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสซิกาครั้งแรกของกรุงเทพมหานคร
แต่สถานการณ์ไม่ได้น่าเป็นห่วงเพราะว่าโรคนี้ไม่ใช่โรคอันตราย
ขณะเดียวกันกรทมเองมีการประสานงานร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขอย่างต่อเนื่อง
รวมถึงลงพื้นที่ทำลายแหล่งเพาะพันยุงลายภายในบ้าน
ป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสซิกาแล้วก็ไข้เลือดออกอยู่แล้วด้วยค่ะ